คุณผู้ชมค่ะนาทีนี้ต้องบอกว่าผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุด
ต้องยกให้แม่ชมค่ะคุณแม่ชมพู่อารยาของเรานะ
เพราะว่าคุณสามีพี่น็อตเนี่ยได้เซ็นยกมรดกหมื่นล้านให้กับแม่ชมแล้ว
เฟิร์มโดยแม่ชมเมื่อวานนี้ค่ะว่าเป็นเรื่องจริง
ทำให้เราผิดหวังคือนาทีนี้ไม่ให้อิจฉาแม่จะให้ไปอิจฉาใคร
อ่านข่าวนี้ก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาอวยยศคุณแม่ลูกสามพี่ชมพู่อารยาแล้ว
เพราะว่าแต้มบุญสูงปรี๊ดชีวิตดี
หลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่าคุณสามีพี่น็อตวิสรุตเนี่ย
เขาเซ็นยกมรดกเป็นชื่อแม่ชม

มูลค่าหมื่นล้าน
เชื่อว่าใครได้ฟังก็ต้องร้องอู้ว้าวไปตามกันเนาะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะแม่ชมเนี่ยก็ได้มาออกงานอีเวนต์
ลุคที่สวยแล้วก็เซ็กซี่นะคะคุณผู้ชมเห็นไหม
ใส่เสื้อผ้าซีทรูเรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริง

ออกงานทั้งดีครั้งนี้แม่ชมก็มาเคลียร์ข่าวต่าง
ทั้งข่าวเมาส์ข่าวลือนะคะที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
แบบเออมีเรื่องของบ้านตรงบ้านแตกอะไรแบบนี้นะคะ
ชมเคลียร์ครบจบทุกประเด็น
พร้อมกับพูดถึงเรื่องที่ทุกคนฮือฮาเกี่ยวกับพินัยกรรมหมื่นล้าน
และกระแสที่หลายคนชื่นชมพี่น็อตว่า
นี่แหละคือสามีดีเด่นแห่งปี
งานนี้แม่ชมจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้ว
อัปเดตกันตลอดคือเราค่อนข้างจะคุยกันเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติว่า
ถ้าเกิดวันหนึ่งใครไม่อยู่อะไรอย่างนี้
ลูกยังไงทรัพย์สมบัติเราดูแลกันยังไงอะไรอย่างนี้
ถ้าพี่เป็นอะไรไป ธุรกิจถ้าดูไม่ไหวให้จัดการยังไง
อะไรอย่างนี้คือคุยแล้วก็อัปเดตกันตลอดเวลา

คือพี่คุณน็อตเซ็นให้จริงๆว่า ทั้งหมดก็คือให้ จัดการ
แม่เขินเหมือนกันแม่เขินเหมือนกัน เปย์เปย์หนัก

ก็ฉันว่ามันคือแกคงไว้ใจเรามากกว่า
ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่อยู่อีกคนที่เหลืออยู่ก็ต้องก็ต้องดูแลลูก
ชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมค่ะฟังจากปากของแม่ชมเองเลยนะ

แม่ชมก็ยังได้ให้กำลังใจดิวอริสรานะคะ
หลังจากที่ได้รู้ข่าวว่าโอ้โหโดนอดีตแฟนเก่าทำร้ายเนาะ
ซึ่งแม่ชมเองก็บอกว่าเนี่ยก็ทราบเรื่องนี้พร้อมกับทุกคนนี่แหละ
ในฐานะหัวอกคนเป็นแม่ที่มีลูกสาว
ก็รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้

ก็รู้ก็รู้จากข่าวเอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นกับใครอะมันเกิดขึ้นกับใครมันก็ นะมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นเป็นเป็นเป็นบาดแผลเป็นประสบการณ์ที่ที่ไม่ดีเท่านั้นแหละเราก็มีลูกสาวใช่ไหมคะ
จริงเรื่องข่าวของคุณดิวอริสราเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงนะที่ ดูข่าวก็จะรู้สึกแล้วก็อินกับข่าวนี้มากเป็นพิเศษเพราะว่าผู้หญิงโดนทำร้ายร่างกายแล้วมันมีภาพบาดแผลอะไรต่างๆมันค่อนข้างหนักอะนะ ค่ะ
อันนี้ไปถามคุณแม่ชมคุณแม่ชมก็บอกว่าเขาก็มีลูกสาวไง
มันก็ต้องรู้สึกสะเทือนใจเป็นธรรมดา ค่ะเรื่องความรุนแรงก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยเนาะนะคะส่วนเรื่องที่เซ็นมรดกให้แล้วอันนี้เข้าใจได้
คนเขาครอบครัวเดียวกันจ้านะคะ
คุณผู้ชมบอกเลยเงินทุกวันนี้พูดตรงมันก็สำคัญเหมือนกันนะ